มาติดตามความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ก็จะมีการแข่งขันกันอีกวันนี้นะครับ
แล้วก็เป็นเกมตัดสินแชมป์ของบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ

ซึ่งบียูจะเล่นในบ้านนะครับ
ท่ามกลางกระแสของคนที่สงสัยเรื่องของคุณชุวิต
สรุปจะไปหรือไม่ไปนะครับ
เพราะว่าก็มีข่าวสองกระแสเหมือนกันว่ายังไปอยู่

ซึ่งความพร้อมของทางแบงคอกเนี่ยนะครับ
อันดับสองตามหลังจากฝูงบุรีรัมยูไนเต็ด

กุญซือบียูเก็บชัยมาสามนัดติดต่อกันนะครับ
จากสิบเกมหลังสุดก็แพ้แค่เกมเดียวด้วย

ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองครบสี่ใบ

มาเรลทอมเบียธิริพันธ์พ่วงจันทร์

ส่วนทีมเยือนของมาซาฮาดะอิชิอิ

ไม่แพ้ใครในทุกรายการของซีซั่นนี้
ติดต่อกันสามสิบสองนัดแล้วนะครับ
เกมนี้จะไม่มีโกรันคาวซิชที่เจ็บ

เรบินซูลาก้าธีรทรบุญมาทัน

แล้วก็จุรทานโบลิงกิไม่แน่อาจจะได้นะครับ
แบ็คซ้ายตัวจริงอย่างศาสลักหายประโคนกลับมาด้วย
ส่วนวาทะเด็ดของกุญซือสองทีมครับ
ก็ยังไม่ได้มองการเป็นที่สองนะครับ
อยากเก็บสามแต้มทุกนัดให้ได้ต่อเนื่อง
กว่าแต้มมันขาดจริง

เกมนี้ไม่รู้สึกกดดันแม้สามแต้ม
มองไปถึงแชมป์ไร้ภายต่อไปนะครับ

อีกเรื่องที่น่าจับตาก็คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ
จะเดินทาง ไปสอบถามปัญหาการเมือง
กับผู้บริหารสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
ขอบสนามด้วยซึ่งทีมกีฬาไทยรัฐ
ไปสอบถามคุณชูวิทย์ยืนยันนะครับว่ามาชัวร์
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับแบงคอกได้ออกมาประกาศ
ข้อหลักป้องกันการกระทำในลักษณะที่ยั่วยุ

ก็ อันเป็นเหตุแน่นอนแหละครับ
นำไปสู่ปัญหากองเชียร์ของอีกสโมสรหนึ่งนะครับ

แล้วก็กลุ่มบุคคลอื่นใดภายในสนามแข่งขัน

โมงเย็นเชียงรายเจอการท่าเรือนะครับ
สุโขทัยพบกับชมบุรีในเวลาเดียวกัน
และหกโมงครึ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
มีเมืองทองพบกับลำพูนครับ